ตบหน้าลงโทษเด็กมหนึ่งครับ
คุยกับเพื่อนตอนเรียนแก้โจทย์บนกระดานไม่ได้

สมัยนี้เนี่ยการที่คุณครูใช้มือตบไปที่หน้าของน้องนักเรียนอย่างแรง
ได้ยินเสียงชัดเจนมันยังทำได้ไหม

โรงเรียนโพไซพิทยาคารอุบล
อากาศว่าร้อนแล้วเนี่ยครูร้อนกว่า
เด็กมหนึ่งเพิ่งเข้าเรียนต้องมาเจอครูแบบนี้
จะฝังใจเด็กมากล่าสุดครับดรกนิษฐาทองเลิศนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา
อุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับเปิดเผยว่ากรณีดังกล่าวเนี่ย
ว่าที่ร้อยตีหญิงกรอบสมุทรนะครับศรีดา
ผู้อำนวยการโรงเรียนโพไซพิทยาคารได้รายงานว่ามีครูของโรงเรียนนะครับ
ได้ลงโทษนักเรียนชั้นมหนึ่งครับในชั้นเนี่ยชั้นเรียนคาบที่
สาม เวลา สิบโมงสิบนาทีถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ
ของวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมเมื่อได้รับแจ้งจากนักเรียนเนี่ย
ผู้บริหารแล้วก็คุณครูเนี่ยมีผู้ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
ได้ขึ้นไปรับนักเรียนที่ชั้นเรียนเพื่อมาสอบถามนะครับ
ถึงเหตุการณ์ของการลงโทษทราบว่าจังหวะที่คุณครูสอนหนังสืออยู่นั้นเนี่ย
นักเรียนเนี่ยผู้ถูกลงโทษได้พูดคุยกับเพื่อนครับ
เมื่อครูพบเห็นเนี่ยจึงเรียกนักเรียนออกมาหน้าชั้นเรียน
แล้วก็ให้นักเรียนทำโจทย์ตัวอย่างบนหน้ากระดาน
แต่นักเรียนทำไม่ได้จึงได้ตบหน้านักเรียนไปหนึ่งครั้งฮะ
สำหรับครูที่ลงโทษนักเรียนเนี่ยผู้อำนวยการโรงเรียนสอบถามแล้วก็
ว่ากล่าวตักเตือนพร้อมกำชับไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ
และได้แจ้งคุณครูที่ลงโทษไปพบผู้ปกครองที่บ้านนะครับ
เพื่อปรับความเข้าใจรวมถึงให้ขอโทษนักเรียนนะครับ
ขอโทษผู้ปกครองพร้อมทั้งมอบเงินค่าทำขวัญในเบื้องต้น
ซึ่งครูที่ลงโทษได้พบกับผู้ปกครองแล้วก็เยียวยาค่าทำขวัญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ว่าเอ๊ะลงไม้ลงมือกับเด็กได้ไหม
นะครับตบหน้านักเรียนเสียงดังมากแบบนี้เนี่ยมันควรหรือเปล่า
จริงมันลงไม้ลงมือกับใครก็ไม่ได้เนอะ

หมายถึงว่าคุยกันในห้องเรียนแล้วก็โดน
โดนครูเรียกให้ตอบคำถามอะไรอย่างนี้

หยิกเหรอคืออะไรขนมจีบขนมจีบ แล้วก็แปลงแล้วก็ดานตี เอาแปลงแล้วก็ดานตี

เมื่อก่อนยิ่งกว่านี้ก็มีถ้าสมมุติเราพูดกันตรงอะนะ
แต่วันนี้เมื่อมันมีสื่อโซเชียลแล้วมัน

เพราะฉะนั้นไอ้การที่นำนำเสนออะไรอย่างเงี้ย

พี่เชื่อว่ามีต่างจังหวัดก็มีเยอะ

มันจะตีแผลได้ถึงไหน มันมีมาตลอดแหละแต่

เราเชื่อกันในสิ่งที่ผิดเหมือนเมื่อก่อนเนี้ย

บางทีเด็กรุ่นใหม่อาจจะมีความคิดมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไป
ต้องเอาเหตุและผลมาตัดสินกัน
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา